คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ที่กาญจนบุรีและมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ

แต่ง้อไม่สำเร็จพอง้อเขาไม่สำเร็จเนี่ยนะคะ
กลายเป็นว่าไปเอาปืนมายิงใส่เขา กระหน่ำยิงใส่เลยนะคะโอ้โห
แต่ปัญหาคือกระสุนเนี่ยมันไปโดนน้องสะพ้าย
และน้องสะพ้ายอุ้มเด็กอายุแค่สองเดือนอยู่อะค่ะ

นี่นะ ครับ นี่ค่ะผู้ก่อเหตุมาคนเดียว นี่นะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาค่ะจอดที่หน้าร้านทำเล็บเดินลงจากรถ
แล้วไปกระหน่ำยิงเลย กระหน่ำยิงอดีตแฟนสาวอะค่ะ
แต่กลายเป็นว่ากระสุนพลาดไปโดนน้องสะพ้ายของอดีตแฟนสาว
แล้วน้องสะพ้ายเขาอุ้มเด็กสองเดือนอุ้มลูกอยู่อะค่ะโอ้โห
น้องสะพ้ายได้รับบาดเจ็บนะคะ ช่วงค่ำเมื่อวานประมาณสักสามทุ่มสิบนาทีนะคะ
ถ้าดูเวลาตามกล้องวงจรปิดนะคะนี่คือจุดเกิดเหตุใช่ค่ะ
เด็กไม่โดนนะ โอ้โหแต่ยิงเข้าไปได้ยังไง ไม่โดนค่ะโดนแค่น้องสะพ้ายค่ะ
นี่นะคะคือใช้คำว่ากระหน่ำยิงคือยิงเข้าไปหลายนัดเลยอืม
ตำรวจสพท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งเหตุก็ไปนะคะ
แล้วเป็นย่านชุมชนนะคุณภาคภูมิแล้วก็ยังหัวค่ำนะ
สามทุ่มเองนะกล้าก่อเหตุได้ขนาดนี้นะคะ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ตำรวจไปค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปค่ะ
เป็นอาคารพาณิชย์นะคะเปิดเป็นร้านทำเล็บ
คนเจ็บคือนางสาวชนิพรพรมมิอายุยี่สิบสามปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดสามแปดศูนย์กระสุนเนี่ยนะคะ
เจาะเข้าที่ด้านหลังหนึ่งนัดกระสุนฝั่งในกู้ชีพกู้ภัย
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่คือคนเจ็บค่ะ
อายุแค่ยี่สิบสามอุ้มลูกวัยสองเดือนเอาไว้ด้วยดีนะคะ
ที่กระสุนไม่โดนลูกนะคะ แต่นี่ค่ะก็บาดเจ็บ
ต้องรีบเข้าโรงพยาบาลดูร่องรอยสิคะคุณผู้ชม
ยิงเข้าไปแบบนี้ อืมทีนี้ค่ะเราส่งทีมข่าวของเรา
คุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปนะคะ ครับ
ไปคุยกับเจ้าของร้านที่เกิดเหตุนางสาวนิสายามานะสันทัศชาติ
อายุสามสิบเอ็ดปีเธอเล่าให้ฟังว่าคนที่ก่อเหตุ
เป็นแฟนเก่าของน้องสาว ชื่อว่าในเป่า เป็นอดีตทหารนะคะ
ตัวน้องสาวอะค่ะขอเลิกกับในเปล่า เพราะว่าในเปล่าเป็นคนอารมณ์ร้อน
ชอบระแวงขี้หึงมากและทำร้ายร่างกายน้องสาวเธอเป็นประจำ
น้องสาวก็เลยบอกเลิกตีตัวออกห่างในเป่าไม่ยอมเลิกค่ะ
ก็พยายามจะมาง้อพยายามจะมาขอคืนดี มาหาเรื่องที่บ้านก็หลายต่อหลายครั้งนะคะ
มกราคมที่ผ่านมาในเปล่าไปดักรอน้องสาวตอนที่เข้าเวรดึกที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ฉุดน้องสาวขึ้นรถเลยนะคะครับแล้วพาออกไปกักขังข่มขู่ปล่อยตัวมาเช้ามืดของวันถัดมาค่ะ
ก็คือยี่สิบเจ็ดมกราคม น้องสาวก็เลยไปแจ้งความนะคะข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยว
ข่มขืนกระทำชำราวและกลายเป็นว่าในเปล่าเนี่ยค่ะมาก่อเหตุยิงถล่มในช่วงคืนก่อน
ช่วงหัวค่ำประมาณสองทุ่มครึ่งปิดร้านกันร้านทำเล็บอะนะคะ
ก็กลับไปพักผ่อนกันที่บ้านเหลือน้องสาวเธอน้องชายภรรยาของน้องชาย
นั่งกินหมูกระทะกันอยู่ในร้านในเปล่ามาเลยค่ะ
ตอนแรกเนี่ยใช้ปืนยิงขู่หน้าร้านหนึ่งนัด หลังจากนั้นยิงเข้าไปในร้านอีกสามนัดนะคะ
น้องสาวน้องชายน้องสะพ้ายวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอด
ปรากฏว่าน้องสะพ้ายที่ชื่อว่านางสาวชนิพรอายุยี่สิบสามนะคะ
ถูกยิงเข้ากลางหลังหนึ่งนัดอุ้มลูกสาวอยู่อะคุณผู้ชมเนี่ยสองเดือน
ลูกสาวนอนหลับอยู่นะคะ ในเปล่าพอยิงเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์
นางสาวสิริพรปาธานอายุยี่สิบปีเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงตะโกนค่ะ
บอกว่าเนี่ยมีปืนมีปืนผู้ชายคนนี้ถือปืนอยู่
ก็เลยออกมาดูนะคะเธออยู่ใกล้กับร้านทำเล็บที่เกิดเหตุ

เห็นกับตายิงเสร็จหนีไปเลยขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย
คือขี่ไปไม่ไกลย้อนสอนวกกลับมามาผ่านหน้าร้านอีกรอบหนึ่ง
แล้วยิงอีกรอบยิงอีก สี่ถึงห้า นัดนะคะ เราก็เลยเดินออกมาดูคือได้ยินสี่นัดเราไม่รู้ว่าเป็นปืนแล้วร้านทางร้านน้ำแข็งอะเขาตะโกนว่าเนี่ยเขามีปืนในมืออะเออแล้วเขาก็ไอ้ผู้ร้ายเนี่ย มันขี่รถไปทางนู้น
มันย้อนสอนกลับมายูเทิร์นกลับมา มันก็ยิงเข้ามาจ่อเข้ามาตรงนี้เลย ซึ่งเราอยู่หน้าบ้านเรารีบพายายกับแม่เราหนีไปหลังบ้านเพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลงตัวเราเองอะยืนสตันอยู่ไงเออเพราะว่ากลัวเนาะเสร็จปั๊บมันยิงเข้ามาตรงนี้ เราไม่คิดว่าจะโดนพี่ผู้หญิงเขายิงมาหลายนัดเลยแล้วมันก็ขี่รถหลบหนีไปเลย ด้านนายมานพแหวนครุฑอายุหกสิบเจ็ดปีพ่อของฝ่ายหญิงนะคะ
พ่อก็บอกว่ารู้ว่าลูกสาวคบกับในเปล่าผู้ก่อเหตุ
แต่ไม่เคยรู้รายละเอียดว่าทั้งคู่เขาทะเลาะอะไรกัน

ลูกก็ไม่กล้าเล่าเรื่องไม่สบายใจให้พ่อฟังกลัวพ่อเครียด
วันที่ลูกสาวถูกในเปล่าฉุดไปคืนนึงเนี่ยนะ
พ่อยังไม่รู้เลยผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ได้ข่าวว่าลูกเลิกกับในเปล่าแล้ว
พ่อก็ไม่ได้เอกใจอะไรไม่ทันได้ถามถ่ายลูก
กลายเป็นว่าโอ้โหในเป่ามาถึงหน้าร้าน

พ่อบอกโกรธมากค่ะที่ในเปล่าบุกมาก่อเหตุที่ร้านขนาดนี้
แต่ดูร่องรอยคุณผู้ชมดูสิคะพ่อบอกเลยว่า
ใครทำอะไรไว้ก็จะได้แบบนั้น
เขาต้องได้รับผลกรรมที่เขาทำไว้พ่อพูดเอาไว้แบบนี้
ส่วนคนเจ็บนะคะล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะนี่ยังถือว่าเคราะห์ดีนะคะคุณผู้ชม
ที่ลูกสาวของคนเจ็บเด็กผู้หญิงอายุแค่สองเดือน
ไม่ได้รับอันตรายไปด้วยอะค่ะทางครอบครัวของผู้เสียหาย
ก็เลยบอกว่าตำรวจต้องเร่งตามตัวในเปล่ามาดำเนินคดี
เพราะตราบใดที่ยังจับไม่ได้ไม่รู้มันจะวกมาก่อเหตุอะไรอีกเมื่อไหร่
ตอนนี้คนในครอบครัวกลัวกันไปหมดแล้วค่ะ
ไม่รู้ครับเขาบอกเขา คือเขาบอกพูดก็ อยากจะพูดอะไรพ่ออย่างหนึ่ง ว่า อยากจะพูดคนเราไม่สบายใจ
เราว่าตัดใจว่าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเลยดีกว่า
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปถามทางผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะ
ที่บอกว่าตัวในเปล่าผู้ก่อเหตุเคยเป็นทหารด้วยอะไรด้วยเนี่ยค่ะ
คือทางกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่ากรณีทหารกองประจำการก่อเหตุทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ตามที่มีการนำเสนอผ่านสื่อไปเนี่ยนะคะ
ทางศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่หนึ่งตรวจสอบแล้วค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือพลทหารอมรเทพลิ้มเจริญ
สังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เก้า
พลทหารนายนี้ได้ลาพักนะคะ
ลาพัก ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สอง มกราคม สองพัน
ครบกำหนดแล้วไม่ยอมกลับเข้าหน่วย
ทำหนังสือติดตามและจำหน่ายหนีราชการเมื่อหกมกราคมที่ผ่านมา

พันธุ์ตำรวจเอกสุชาติเทเทสัชบุตร
ผู้กำกับการสพท่าม่วง
บอกว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจทั้งชุดสืบสวน
ภูทรจังหวัดกาญจนบุรีทั้งชุดสืบสวนของสพท่าม่วงเนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่หาเบาะแสของคนร้ายนะคะ
ก็คือเน้นไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จากที่จุดเกิดเหตุก็คือหน้าร้านทำเล็บ
แล้วก็ไล่ดูตามเส้นทางด้วยนะคะ
ว่าผู้ก่อเหตุหลบหนีไปเส้นทางไหนอะไรยังไง
นี่คือภาพจังหวะที่เกิดเหตุ
บอกว่านายอมรเทพหรือในเปาเนี่ยค่ะโอ้โหพอไปดูประวัตินะคุณผู้ชมเคยต้องคดียาเสพติด ในท้องที่สภ.ท่าม่วงสามคดีนะคะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามปีสองพันห้า
คดีแรกเนี่ยเป็นลักษณะของการเสพยาเสพติด

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทีนี้ ขยับขึ้นแล้วไม่ได้แค่เสพแล้ว
ข้อหาผลิตนำเข้าส่งออกครอบครองยาเสพติดนี่ค่ะ

อืม อ่า
อาจจะต้องโทษรับคดีแล้วก็ไปเกณฑ์ทหารใช่ไหมฮะ